ต้องจัดบริหารจัดการให้เรียบร้อยซึ่งเตรียมห้องเยี่ยมไว้พร้อมแล้ว
เรื่องที่สามคือเรื่องเนื่องจากผู้ท่านเป็นผู้สูงอายุอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี
ก็ได้การ ความเป็นผู้สูงอายุเนี่ยทางเรือนจำค่อนข้างจะต้องดูเรื่องของสุขภาพอนามัยของตัวท่านเป็นหลัก
เพื่อไม่ให้เกิด เจ็บป่วยขึ้นมาซึ่งจะเป็นการยากลำบาก
ถ้าเกิดเจ็บป่วยขึ้นมาในระหว่างอยู่ในเรือนจำจะมีปัญหามาก
เราได้ทำประวัติเรียบร้อยได้ตรวจสุขภาพเรียบร้อยแล้ว
ก็อยู่ในที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับอยู่ในความปลอดภัยของดูแลของเจ้าหน้าที่
ซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ท่านโฆษกกรมนะครับรวมถึง
พี่น้องสื่อมวลชนอาจจะถามเรื่องของการปฏิบัติ ต่ออดีตท่านนายกในเรือนจำคือพิ
ผบพิเศษกรุงเทพและการรับตัวที่ผ่านมาว่า สภาพท่านเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
ก็จะให้ทางท่านโฆษกกรมท่านรองสิทธิได้ได้ได้กรุณานำเรียนท่านสื่อมวลชนครับ
ครับก็สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนนะครับวันนี้ทางกรมราชทัณฑ์นะครับ
ก็ เราก็ได้ดำเนินการตามมาตรการการรับตัวนะครับ
คนเข้าใหม่นะฮะก็ได้มีการจัดทำทะเบียนประวัติเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
จากอายุเกิน หกสิบ ปี ปัจจุบัน เจ็ดสิบสี่ ปีแล้ว
แล้วก็เมื่อดูจากประวัติทางการรักษาที่ผ่านมา
ประกอบกับผลการตรวจของแพทย์ในเบื้องต้น
ก็พบว่าท่านมีโรคประจำตัวนะครับที่จะต้อง เฝ้าระวังแล้วก็ รักษาอย่างต่อเนื่องนะครับ
รวมทั้งจะต้องติดตรวจติดตามโดยแพทย์เฉพาะทาง
ในเบื้องต้นทางเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
ก็ได้แยกการคุมขังนะครับไว้ที่แดนเจ็ด
ซึ่งเป็นสถานพยาบาลของเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
เพื่อความปลอดภัยก็แยกไว้เฉพาะท่านคนเดียว
นะครับ แล้วก็จัดเจ้าหน้าที่เนี่ยเฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สำหรับ อาการในเบื้องต้นเนี่ยก็เดี๋ยว
ที่มีอาการตรวจพบวันนี้
ก็เดี๋ยวจะขออนุญาตให้ทางผู้อำนวยการทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ย
ได้ นำเรียนให้ทราบในเบื้องต้น

ครับกลับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ในส่วนของทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์นะครับ เราได้จัดทีมแพทย์และสหวิชาชีพนะครับ เข้าร่วมปฏิบัติภารกิจในเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับ ผมขออนุญาตนำเรียนข้อมูลโดยสังเขปนะครับ ของในส่วนของอดีตท่านนายกทักษิณนะครับ ก็ในส่วนที่หนึ่ง
ที่โรคที่ ยังเป็นประเด็นและยังจำเป็นจะต้องเฝ้าระวังเลยก็คือท่านมีประวัติโรคประจำตัวทางด้านโรคหัวใจก็คือมีภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดและอยู่ระหว่างการติดตามการรักษาโดยแพทย์เฉพาะทางใกล้ชิดและรับประทานยาละลายริ่มเลือดอยู่ต่อเนื่องในปัจจุบันครับ ในส่วนที่สองนะครับท่านมีปัญหา

เดินการทรงตัวที่มีความผิดปกติ จากประวัติข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ที่เราได้รับแล้วก็การตรวจร่างกายโดยทีมแพทย์นะครับ เราเห็นว่าท่านทักษิณเนี่ยมีมี
ภาวะเราเรียกเป็นกลุ่มเปราะบาง ซึ่งตามแนวทางปฏิบัติของเรือนจำ
ทั่วประเทศนะครับทางผู้บริหารมีนโยบายกลุ่มเปราะบางจำเป็นจะต้อง
อยู่ในพื้นที่ที่จำเป็นจะต้องเฝ้าระวังใกล้ชิดเพื่อความปลอดภัย
แล้วก็กรณีที่มีอาการเจ็บป่วยสามารถเข้าถึงการรักษาได้ทัน

ในช่วงที่อยู่กับเรือนจำเนี่ยต้องทำยังไงบ้างไม่ว่าจะเป็น

ในส่วนของการปฏิบัติของเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร เมื่อมีการรับตัว นะครับ
เราก็จะปฏิบัติการหลังจากที่รับตัวเสร็จถูกต้องครบถ้วน ก็จะจำแนกเข้าไปอยู่ในแดนเพื่อการควบคุมดูแลตามลักษณะของผู้ต้องขังนะครับ
ก็เป็นจุดที่สถานพยาบาล แล้วก็มีจัดเจ้าที่ตลอดจน ทีมงานที่ดูแลเรื่องความปลอดภัยนะครับ
สำหรับ กิจกรรมอื่นๆก็จะเป็นเช่นเดียวกับผู้ที่อยู่ข้างในทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกินอาหารการทำภารกิจก็เป็นไปตามรปจของเรือนจำนะครับ
แล้วก็สิทธิอื่นๆนะครับที่จะต้องดำเนินการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพบทนาย ซึ่งเป็นไปตามประมวลกฎหมายอาญาที่ผู้ต้องขังทุกคนมีสิทธิ์นะครับในเวลาราชการที่จะสามารถพบได้ แล้วก็การเยี่ยมญาติก็เป็นไปตามระเบียบปฏิบัติและ เอส โอ พี ถ้าเป็นช่วงที่มีโควิดระบาดหรือมีต้องเฝ้าระวังเรื่องโรคระบาดต่างๆ ก็จะใช้เรื่อง
พลิเคชัน ไลน์ นะครับการเยี่ยมญาติโดยระบบอื่นๆไม่ว่าจะ walk in เข้ามานะครับเยี่ยมที่เรือนจำหรือใช้ ระบบทาง conference

โรงโรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ยจะมีแพทย์

ไม่ครบทุกประเภทนะครับก็
ถ้าเป็นเฉพาะทางนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของโรคหัวใจ
ก็ต้องดูดูไปตรวจละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับณตอนนี้เบื้องต้นก็ยัง
ยังยังยังไม่มีผลละเอียดครับ มีแนวโน้มที่จะต้องส่งออกไปโรงพยาบาลข้างนอกไหมคะ
อันนี้ต้องคงต้องขอรอดูทางทางอาการอีกทีหนึ่งนะครับ
แต่ในเบื้องต้นเนี่ยก็อาการท่านก็อย่างตามที่ทางคุณหมอ

ออนุญาตให้ท่านทิบดีเป็นผู้ตอบแล้วกันนะครับ

เดินเข้าไปประตูสองผ่านประตูสามแล้วเข้าไปในจุดที่ต้องสอบประวัติ
ซึ่งใช้เวลาไม่นานนักก็คือการพิมพ์ลายนิ้วมือ การถ่ายภาพ
นะครับ กับอาการของท่านก็ปกตินะครับ
ไม่มีสีหน้าวิตกกังวลหรืออาการเหงื่อแตกใดๆ ไม่ไม่มีครับ
ไม่มีครับ มีการร้องขออะไรพิเศษในการเข้ามาอยู่ในเรือนจำไหมครับ

ขออนุญาตนำเรียนนะครับก็คือในการตรวจร่างกายเบื้องต้นนะครับ
ท่านยังสามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ
ก็คือเหมือนกับการลักษณะการเดินเหินเนี่ย
ความถนัดในการทรงตัวเนี่ยอาจจะลดลงตามตามอายุตามสภาพ
แล้วก็มีที่มีอาการปวดหลังเรื้อรัง
การยกของยังยังไม่ได้ทดสอบครับ
ที่เราตรวจเพิ่มเติมเนี่ยคือดูลักษณะแรงของกล้ามเนื้อ
เราพบว่ากล้ามเนื้อบางมัดที่บริเวณ ข้างข้าง
ก็คือในการตรวจร่างกายนะครับโดยโดยทีมแพทย์นะครับ
เราพบว่ากล้ามเนื้อบางมัดของท่านเนี่ยที่
ทีนี้ฟังก์ชันในการอุ้มหรือการยกของโดยปกติยังยังสามารถดำเนินการได้ครับครับ
เรื่องนี้ก็อยู่ในมาตรการข้อที่สอง
ก็คือเรื่องของความผ่อนปลนบางอย่างนะครับ
ว่าระเบียบการตัดผมเนี่ยมันก็มีตัดผมแบบรองทรงอยู่แล้ว
สั้นไม่ยาวก็ไม่จำเป็นต้องรีบตัดนะครับ
ดาวของเรือนจำคงจะต้องตัดตามระเบียบนะครับ
ไม่ถึงขนาดไป ต้อนผมแบบนักโทษทั่วไปไม่ใช่
ต้องต้องดูความเป็นผู้ใหญ่ด้วยนะครับเพราะว่าท่านก็เป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ
แล้วก็เป็นผู้สูงอายุก็ถือว่าเป็นกลุ่มกลุ่มหก
ที่เราต้องระวังไม่ใช่ไปป่วยข้างในเรือนจำแล้วก็ส่งต่อ
Refer ไม่ทันเนี่ยจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยต่
มาทันที ไม่ได้ครับจะเป็นห้องกักโรคของเป็นอาคาร สถานพยาบาลของเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับ
ซึ่งตอนนี้ได้จัดไว้ให้อยู่คนเดียว
นะครับ เพื่อให้ไม่ปะปนกับผู้ต้องขังอื่น
นะครับเนื่องจากว่าเป็นท่านอายุสูงแล้วนะครับและมีหลายโรคด้วย
คือถ้าจับไปแดนต่างเจอนักโทษเยอะเนี่ย
ก็คงไม่ปลอดภัยเพราะฉะนั้น ก็ต้องดูว่าท่านคงจะต้องอยู่เดี่ยว
หรือว่าอาจจะมี ผู้ต้องขังที่เป็นอาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำเนี่ย
มาช่วยดูอันนี้ต้องเป็นเรื่องที่เรือนจำจะต้องพิจารณาคนเข้ามาดูด้วย

ต้องดูว่า ผลการทางแพทย์เนี่ยจะว่ายังไงจะ refer ไปไหมถ้าโรงพยาบาล
ทัณฑ์อย่างที่ท่านโฆษกพูดไม่มีแพทย์
รองประหลัดกระทรวงยุติธรรมมีอธิบดีกรมราชธรรม
รองอธิบดีแล้วก็ในฐานะโฆษกด้วยนะครับ
รวมถึงผอโรงพยาบาลราชธรรม
แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือทางผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพ

ก็พูดถึงเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บของคุณทักษิณ

ซึ่งพอเนี่ยทางคือถ้าจะสรุปเนี่ย

ตัวผอที่เป็นผู้อำนวยการทัณฑสถานราชทัณฑ์เนี่ยคุณวัดชัยเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าโอ้โหโรคเยอะเหมือนกันนะคะ
คือมีทั้งหัวใจมีทั้งปอดความดันโลหิตสูงภาวะเสื่อมของกระดูกสันหลัง
เป็นสี่โรคที่ตรวจพบตามทั้งประวัติที่ได้รับและการตรวจในเบื้องต้นนะครับ
แต่ว่าตอนแรกที่อธิบดีกรมราชธรรมก็บอกว่า
มีสามข้อที่ต้องเหมือนดูแลคุณทักษิณนะครับ
ก็คือหนึ่งเรื่องของความปลอดภัย สองเรื่องของอาจจะมีคนเยี่ยมจำนวนมาก
เป็นเหตุผล นะครับในเรื่องของการแยก แยกมาขังต่างหาก ครับอะ

ที่บอกว่าตอนนี้ แยกคุมขังเอาไว้ที่แดนเจ็ดซึ่งเป็นสถานพยาบาลไม่รวม อือฮึ
อันนี้เป็นเรื่องเหตุผลเรื่องความปลอดภัยว่าทำไมถึงปฏิบัติแบบนี้
ส่วนเรื่องของเรื่องคุณทักษิณป่วยทั้งหลายโรค
มีทั้ง หัวใจมีทั้งปอดนะครับแล้วก็ความดันแล้วก็กระดูกสันหลังหัวใจ
กระดูกสันหลังอาจจะเป็นเรื่องรองความดันอาจจะรอง
แต่ว่าหลักๆอาจจะอยู่ที่ หัวใจกับ หัวใจกับปอดอักเสบ
ที่ไม่มี แต่วันนี้เขายังไม่ได้พูดนะยังไม่ได้พูดนะว่าจะต้องไปรักษาข้างนอก
แค่แค่เหมือนกับว่าเนี่ยถ้าจะถ้าจะไปเนี่ยก็ก็ต้องมีเหตุผลจาก อันนี้อันนี้

ผมตั้งข้อสังเกตคือคือเรื่องของการตัดผม
พอดีผมเองก็ ดูเรื่องพวกนี้มา
เพราะได้มาช่วยคนที่เป็นผู้ต้องขังอยู่บ่อย
คือ ระเบียบของราชทัณฑ์เนี่ยเขา ปฏิบัติเรื่องทรงผม
ระหว่างผู้ซึ่งอยู่ระหว่างการพิจารณา ครับ
แต่สารไม่ให้ประกันหรือประกันตัวไม่ได้เนี่ย
กับนักโทษเด็ดขาดนะไว้แตกต่างกัน ยังไง
เมื่อกี้ฟังท่านอธิบดีเนี่ยก็ดูคลุมเครือนิดหน่อย
คือถ้าหากว่าเป็นผู้ต้องขังระหว่างการพินาเนี่ย
ระเบียบราชทัณฑ์ใช้คำว่าไว้ทรงผมแบบสุภาพชนสามัญ
ครับลอง ส่งก็ได้ คือรองทรง คุณทักษิณก็ไว้ได้
แต่ถ้าเป็นนักโทษเด็ดขาดเนี่ย สั้นยาวเนี่ยข้างหน้าข้างๆข้างบนข้างๆ

อันนี้แปลว่าอะไรครับแปลว่ายกเว้น
เพราะว่าระเบียบจริงๆเนี่ยนะครับรองทรงเนี่ยสำหรับอยู่ระหว่าง
ถ้าหากว่าเป็นนักโทษเด็ดขาดต้องไม่เกินห้าเซน
แต่ว่าถามว่ายกเว้นได้ไหมยกเว้นได้
เรื่องของเรื่องคือคือก็เป็นเรื่องที่เราได้ยินมา
แต่ว่าเมื่อกี้เห็นมีตัวพาดข้างล่าง

อันนี้งงว่าชุดขาว นี่คืออะไรเพราะว่าชุดของราชทัณฑ์อ่าฮะ

ครับ คือที่ คล้ายๆอย่างนั้น เหมือนกับเตรียมจะเข้าโรงพยาบาลหรือเปล่า

คือที่แถลงทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าเหมือนรองพื้นไว้ก่อน ครับ
รองพื้นให้คนค่อยๆเข้าใจไปก่อนว่าหนึ่ง

คนอาจจะแย้งว่าเฮ้ยในโรงในในคุกเนี่ยมันต้องปลอดภัยอยู่แล้วสิ

นักโทษที่เป็นนักโทษการเมืองเนี่ย
เขาจะได้รับความชื่นชมและความเกลียดชังพอๆกัน
สำหรับคนในคุก นักโทษการเมืองนะ ค่ะ ครับ
นักโทษที่ไม่ใช่นักโทษการเมืองเนี่ย

แต่นักโทษการเมืองการเมืองมันแบ่งเป็นสองซีก
คนไม่ชอบก็ไม่ชอบคนชอบก็มีไม่ชอบก็มี
ฉะนั้นกรมราชธรรมเขาดูไม่ไหว เขาดูไม่ไหว ครับ
นี่นี่คือเขาอ้างเรื่องความปลอดภัย
ไม่ใช่ว่าในเรือนจำไม่มีความปลอดภัย
ความไม่ปลอดภัยจากคนในเรือนจำด้วยกันเองนั่นแหละ
คือผู้ต้องขังด้วยกัน ผู้ต้องขังด้วยกัน

พวกที่เคยอยู่กับปปศ.

ทีนึงใครจะไปป้องกันทันอันนี้เขาอ้างเรื่องความปลอดภัยนะ
ก็ต้องบอกเขาเขาปรองดองกันแล้วเสื้อเหลืองเสื้อแดง
อันที่สองเรื่องสุขภาพที่แถลงเมื่อกี้เนี่ย
เหมือนกับว่าจำเป็นต้องใช้แพทย์เฉพาะทางบางโรค แล้วก็
แล้วในโรงพยาบาลเรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ย
ไม่ไม่มีแพทย์เฉพาะ ทาง เครื่องไม้เครื่องมือไม่สะดวกมี ข้อจำกัดค่ะ ครับ
แต่ทั้งหมดเนี่ยยังไม่ทุบโต๊ะว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย
จะส่งคุณทักษิณไปอยู่โรงพยาบาลข้างนอกปูพื้นไว้ก่อน
ระยะที่ปูพื้นไว้เนี่ย เขาจะไปตรวจร่างกายอย่างละเอียด
เย็นนี้พอตรวจร่างกายอย่างละเอียดก็เป็นอย่างที่ว่า
ส่งไปที่โรงพยาบาลไหน อืม ครับ ครับ ส่งไปโรงพยาบาลไหน อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นเหตุผลของเขา